ก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่จะทำให้คุณผู้ชมแล้วก็หลาย ๆ ท่านเชื่อว่าโดยเฉพาะ สิบ นักดนตรีณที่นี้ได้ได้นึกถึงแล้วก็อมยิ้มตามไปด้วยก็คือความโรแมนติกที่แฝงอยู่ในบทเพลงพระราชนิพนธ์

แล้วก็มีคำหวาน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ มีที่บางทีจะบอกว่าประทับอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ประทับอยู่บนภูเขาที่
เมืองดาวอสเพลงเหล่านั้นนะคะเป็นเพลงแห่งความรักอย่างชัดเจนของพระองค์ท่าน
แต่ที่สังเกตว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ย
โปรดที่จะให้มีการบรรเลงหรือร้องเนี่ย
มีอยู่เพลงหนึ่งเหมือนกันก็คือเพลงอาทิตย์อับแสง
หรือภาษาอังกฤษว่า Blue Day
รวมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ย แล้วส่วนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ที่ประทับใจเนี่ยคือ

หวานๆเนี่ยท่านจะทรง
ดิฉันส่วนส่วนของดิฉันเองเนี่ย

คลาริเนตที่พระองค์ทรง
ในเพลงหวานๆโรแมนติกเนี่ยเพราะเหลือเกิน
พี่ตุ๋ยล่ะครับผมในฐานะที่เป็นผู้หญิงด้วย
เวลาฟังเพลงหวานเพลงโรแมนติกซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพลเนี่ย
รู้สึกยังไงครับเคลิ้มตามไปด้วยไหมครับอมยิ้มตามไปด้วยไหมครับ
เมื่อเข้าไป รับพระราชทานเป็นสมาชิก ถวายตัว ถวาย ตัว
ครั้งแรกเริ่มต้นเพลงก็คือว่าเอ่
เมื่อฉันยังไม่มีความรัก รู้สึกเศร้า รู้สึกโลกอ้างว้าง
แต่เมื่อฉันพบรัก โลกสว่างขึ้นมาทันที
รักที่เธอให้ โลกสดใส ดวงใจหายตรง
เลี้ยวดูทางใดชวนหวนชม ด้วยรักสุขสมจงนิรันดร์
และสำหรับสมาชิกวงดนตรีอส.
วันศุกร์แล้ว พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพวกเขานั้น
ก็ไม่เคยจางหายไปจากความทรงจำเช่นกันครับ
มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่แต่ละคนก็จะมีความประทับใจแตกต่างกันไป
นั่นก็คือการได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงที่สุด
ถ้าเริ่มจากพี่ปู่ล่ะครับ
ความประทับใจรวมถึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์
ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ที่ได้
พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เข้าไปร่วม
วงดนตรีด้วย ครับ
ก็ ตอนนั้น
ผมชอบร้องเพลง
ก็โทรไปหาอาจารย์แมนรัตน์

บอกจะนำผมเข้าไปร้อง

พี่ติ๋วล่ะครับ ท่านเนี่ยได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณชุบเลี้ยงมาเป็นข้าหลวงรุ่นเล็กตั้งแต่อายุห้าขวบ เข้าไปอยู่ในวัง

แต่เรื่องที่จะเข้ามาอยู่ในวงได้

ร้องกับวงอสจนท่านเสด็จไปศึกษาต่างประเทศ
แล้วไปเข้าหาสถานคินว่า
ให้มาต่อ ให้อยู่ต่อ

ที่ท่านทรงชุบเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็ก
ทรงอนุญาตให้เรามาร่วม
ในสิ่งที่ท่านทรงพระสำราญด้วยด้วย
สำราญท่านเนี่ยมีความซาบซึ้งในพระองค์ท่าน ครับ

แล้วก็ท่านทรงอนุญาต ให้เราเก็บ พี่ก็เอามาตากแห้ง
แล้วก็รวมเอาไว้ในในกระจุกเอาไว้บูชานะฮะซึ่ง
ซึ่ง ประชาชนน้อยนิดของเราเนี่ย
สามารถที่จะเก็บเศษพระกยาที่ท่านได้เสวยเนี่ยนะคะ
แล้วที่น่าประทับใจมากคือท่านมีท่านมีพระเมตตากับพวกเรามากนะว่า
เวลาที่ท่านเสวยเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็พระราชทานมาพวกเรานะคะบอกอะ
แล้วก็พระราชทานมาตามโต๊ะที่เราร่วมร่วมสวย
ทรงมีพระเมตตาสูงมากๆที่ที่ พี่ตุ๋ยมีความรู้สึกประทับใจ
พี่หมอทู่ล่ะครับความประทับใจที่มีต่อพระองค์ครับ
ผมมีความประทับใจตอนที่น้ำท่วม
ครับน้ำท่วมตอนนั้นโอ้โหสูงมาก
ผมจำพศไม่ได้บ้านผมก็ท่วม ท่วมไปทั้งเกือบทั้งกรุงเทพ
ความเดือดร้อนของพวกเราทุกคน ว่าใครเดือดร้อนอะไรบ้าง
นะฮะท่านก็เลยพระราชทานให้ยืมนะฮะ
รถกระบะที่สมัยก่อนที่ล้อสูง

แต่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ส่วนตัวนะครับ
ใช้ไปรับพวกอสที่น้ำท่วม
ผมก็ตะเวนรับพรรคพวกเนี่ย

เล่นเสร็จผมก็รับกลับส่งตามบ้าน
เนี่ยอันนี้ประทับใจที่เรียกว่าท่านคอยเป็นห่วงเป็นใยพวกเรา

สิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้กับพวกเราเนี่ยนะก็เหมือนเหมือนกันทุกคน
แต่ว่าที่ผมประทับใจและผมปลื้มปิติมากที่สุดคือเส้นพระเจ้า
อันนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่สูงที่สุดที่ผมได้รับพระเมตตา

ครับ ลุงตันครับ

ที่เรียกว่าสมเด็จจิตรลดาครับ

สามสองหกสามสองห้า ผมสามสองหก อืม เลข

พี่เล็กซึ่งถ้าเกิดพูดตามภาษาชาวบ้านคือเหมือนได้ชีวิตใหม่จากพระองค์เลย

เมื่อประมาณปี สี่สิบ

ซึ่งตอนนั้นยังไม่ทราบว่าว่าเป็น
ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลรามคำแหง

จนกระทั่งคุณหมอมาบอกว่าหัวใจ
พอรุ่งขึ้นก็ได้
ท่านให้คุณหมอทางโรงพยาบาลศิริราช ช่วยย้าย ไปทำบอลลูน
ธรรมสองครั้ง ซึ่งทำให้ผมเนี่ยได้เหมือน
ผมและครอบครัวรู้สึกสำนึกในพระมหา
หลังจากนั้น ประมาณสัก สองสามปีต่อมา
ท่านก็ได้พระราชทานเข็ม
ซึ่งเป็นรูปร่างช้างสามเชือกชูหัวใจ
แต่ถ้ารับสั่งว่าหัวใจช้างเหยียบ
ซึ่งหมายความว่าตอนที่ท่านเป็นหัวใจทำไปทำหัวใจเนี่ย
มีความรู้สึกว่าอึดอัดและแน่นหน้าอกมากเหมือนช้างเหยียบ
ก็เลยเป็นที่มาที่เรียกว่าเหรียญช้างเหยียบ

ขณะนี้ที่ทุกคนใส่อยู่เนี่ยค่ะ พออ ครับอืม
แล้วก็เข็มกลัดที่อาจารย์ภาธรติดนั่นก็คือพอ
ความรู้สึกที่เป็นพปรกับพอเนี่ย มันต่าง อืม
พปรเนี่ยคือทรงเป็นพระ มหาปรมินทรมหา

ก่อนจะเสด็จขึ้น ครองราชย์แบบว่าบรมราชาภิเษก
และหลังจากสวรรคต
ก็จะทรงเป็นภูมิพลอดุลยเดช
และพวกเราก็ คือเสมือนข้าหลวงเดิม ได้รับประทาน
แล้วก็ข้าหลวง ตลอดกาลของพระองค์ท่าน

ถาวรบอกกับผมนอกรอบบอกว่า

พระองค์ท่านจดจำสมาชิกในวงได้หมดเลย
แล้วไม่ใช่แค่ว่าชื่อเล่นหรือว่าฉายาของแต่ละคนเท่านั้น
ตลอดเวลาเนี่ยที่ผ่านมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย
ทั้งจะเป็น พระราชาของต่างประเทศ
ในกรณีนั้นเนี่ยท่านจะทรงให้พวกเรา
ไปเล่นดนตรีร่วมกับท่านด้วย
ทีนี้ก่อนจะเล่นเนี่ยพวกเราจะยืนเข้าแถว
แนะนำตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายนะครับ
ชื่อและนามสกุลตอนนั้นมีจำนวนมากกว่านี้อีกสิบกว่าคน นะ
ซึ่งผมเองผมก็จำไม่ได้ อาจจะจำนามสกุลเพื่อน
เล่นกันมาเป็นสิบสิบปีบางครั้งก็ลืมนึกไม่ออกเนี่ย
แต่พระองค์ท่านจำได้หมดเลยนะครับ
ชื่ออะไรนามสกุลอะไร แล้วก็ทำงานที่ไหน
แต่ที่สำคัญที่สุดท่านทรงใช้คำพูดว่าอะไร
เพื่อนฉัน นะตรงนี้ไม่รู้จะพูดว่าไง

แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจำแล้วก็จำ
คิดว่าพวกเราคง อ่านออกโดยที่ท่านไม่ได้รับสั่ง
เป็นคำพูดเป็นอะไรออกมาเลยนะครับ
ทุกครั้งที่เราเข้าไปเล่นดนตรีถวายกับพระองค์ท่านเนี่ย
สุดท้าย เราก็ลงนั่งกับพื้นแล้วก็กราบ
ก่อนที่ท่านจะเสด็จขึ้นข้างบนเสด็จออกไปข้างนอกนะครับ
ช่วงนั้นเนี่ย พวกเราคิดว่ามีความรู้สึกเหมือนกับผม
ผมไม่เคยพูดกับพวกเราเรื่องนี้เลยนะ
ถ้าเราจ้องที่พระพักตร์และสายพระเนตร

คำพูดนั้นคือขอบใจนะแต่ไม่เคยรับสั่งเลย
แต่พวกเราอ่านออกว่าเป็นอย่างนั้นสิ่งอย่างนี้ที่ผมลืมไม่ได้ในชีวิต
งานพระองค์ตั้งแต่โอ้โหยังยังตัวเล็กๆเลยจนถึงทุกวันนี้

คือ อ๋อจริงๆจริงๆก็มีมีมากมายนะครับมี
มีหลายเรื่องคือไม่รู้จะเล่า จะเล่าได้ยังไงถึงถึงขนาดไหนนะครับ
เพราะว่าพระองค์ท่านก็จะรับสั่งเสมอว่าสมัยก่อนนะฮะบอกเนี่ย
อยากได้อะไรเนี่ยท่านก็ให้ได้แต่ท่าน ท่านก็บอกท่านไม่ให้หรอกท่านให้การศึกษาดีกว่า
ท่านส่งไปเรียน ส่งไปเรียนทุกครั้งพอปิดเทอมกลับมาเนี่ย นะฮะพอมาเฝ้าเนี่ยก็เนี่ยอาอาทุกคนก็ ก็จะเจอกันละ
พอมาเจอกันเนี่ยท่านก็บอกเปิดเทอมเปิดเทอมละ เปิดเทอมแล้วทำอะไรอะเนี่ย
ก็มามาเล่นแจ๊สกับเรามาเล่นดนตรี
พระองค์ท่านทรงสอน พระองค์ท่านทรงส่ง ส่งไปเนี่ยจนจนจบปริญญาเอก
ไม่เคยทรงเรียกร้องอะไรเลย
เมื่อสักประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยนะฮะคือพอเล่นดนตรีเสร็จเนี่ย
เราก็ออกไปกินข้าวกันที่ที่
ห้องนะฮะที่ที่อสนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็อาอาก็เล่ากันคุยกันอุ้ยเนี่ย แบบสนุกสนานนะแบบเราตามเสด็จกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแบบโอ้ยแบบเป็น
เป็นที่แบบเราฟังดูแล้วก็โอ้โหแบบ อิจฉานะ
เพราะว่าตอนผมเข้าไปเนี่ยนะครับก็สามสิบปีมาแล้วเนี่ย
พระองค์ท่านก็ไม่ได้ไม่ได้ทรงเสด็จที่ไหนอย่าง
เหมือนที่ที่อาอาก็ได้ตามเสด็จกันไปนะครับ
พอเสร็จเนี่ยผมเข้าไปเฝ้าพระองค์ท่านผมก็บอกก็ไปทูลพระองค์ท่านบอกว่า
ข้าพุทธเจ้าเสียใจจัง เสียใจนะที่

เพราะว่าเนี่ย ฟังดูแล้ว สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือ
มันน่าจะเป็นความทรงจำที่ดี นะครับ
พระองค์ท่านก็บอกไม่หรอกเกิดเกิดมาถูกเวลาแล้ว
นะ แล้วก็รับสั่งเลยว่าเนี่ยมีอะไร มองเห็นอะไรมีความสุขยังไงเนี่ยความสุขที่เรามีร่วมกันยังไงเนี่ย
เขียนเอาไว้จดเอาไว้ อีกหน่อยเนี่ย ก็จะไม่เหลือใครแล้วนะในวง
เหลือเราเนี่ยคนเดียว ไปเล่าให้ลูกหลานฟัง นะครับ ก็
เป็นอะไรที่ที่ทรง ทรงมอบหมายมาแล้วผมก็ ผมก็จำใส่เกล้ามา ตลอดเวลา
ทุกเหตุการณ์และเรื่องราวจากสมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์
คือภาพสะท้อนความทรงจำที่งดงาม ในฐานะนักดนตรีของพระราชา
ผู้ซึ่งทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
และในช่วงหน้าเราจะกลับมาฟังการขับขานบทเพลงพระราชนิพนธ์แห่งชีวิตสักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับ